ยังอยู่ที่ร้านทองแต่คนละบรรยากาศ
เมื่อกี้ทำโอบอกจะซื้อทองไปให้แฟนแล้ววิ่งราวเอาไปใช่ไหม
แต่ขอโทษครับสองท่านนี้มาในชุดที่เขาบอกว่า

แต่เข้าร้านทองมา มาซื้อทองคำหนักสิบบาทด้วยเงินสดครับ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้เรามันไม่ใช่สายทองซะด้วย
เขาบอกว่า สองแสนกว่าบาทครับนี่แหละฮะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อพัทยาทองแม้นครับ
โพสต์ข้อความบอกว่านี่คือผ้าคีริ้วห่อทองจริง
ลุงกับป้า มาซื้อทองแฮชแท็กทองสิบบาทไม่ต่อเลยสักบาท

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตัดสินใครที่รูปลักษณ์ภายนอก
เขาอาจมีดีซ่อนอยู่ข้างในมากมายก็ได้
หลังจากได้โพสต์ไปแค่ชั่วข้ามคืนมีคนแชร์ต่อต่อต่อกันนะฮะ
เป็นจำนวนมากต่างชื่นชมนะฮะ
เป็นหมื่นแล้วตอนนี้ทีมงานบอกมาเลยนะฮะ
คนแชร์ต่อไปเป็นหมื่นแล้วทั้งสามีภรรยาคู่นี้และที่ร้านทอง
บริการลูกค้าอย่างดีไม่ตัดสินใจที่รูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวนะครับไปที่ห้างทอง
เป็นชื่อว่าห้างเพชรทองชินเยาวราชสาขาดอนหัวล่อ
อำเภอดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พบกับนางสาวขวัญชีวาหอมศีลนะฮะอายุสามสิบปี
เป็นเจ้าของร้านทองนี่แหละเล่าบอกว่าโอ้โหประทับใจจริง
เมื่อวานนี้นะมีลูกค้าเป็นคุณลุงคุณป้าเข้ามาขอซื้อทอง
ทราบชื่อเล่นแค่ว่าลุงชาวลิตนะครับแล้วก็ป้าน้อย
ทั้งสองคนเดินเข้ามาเลือกซื้อสร้อยคอทองคำครับ
ก็มีพนักงานร้านเนี่ยต้อนรับเป็นปกติเหมือนลูกค้าทั่วไป
ลุงชาวริสกับป้าน้อยบอกอยากได้สร้อยทองหนักสิบบาท
ค่ะ พนักงานก็หยิบให้เลือกลายนะฮะพอได้เส้นที่ถูกใจแล้ว
ชาวลิศกับป้าน้อยก็ถามว่าเส้นนี้ราคาเท่าไหร่
พนักงานก็บอกไปว่าโอ้โหผมเห็นราคาแล้ว
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ลุงกับป้าก็บอกเดี๋ยวขอไปกดเงินก่อนนะ
แล้วก็หายไปห้านาทีจากนั้นเอาเงินสดครับ
มาจ่ายโดยไม่ต่อแม้แต่บาทเดียวบางคนอาจจะต่อค่ากำเนิด
อะไรพวกนี้นะแล้ว
แถมให้เงินเกินมาอีกหมื่นนึง

แน่ใจว่าให้เกินเงินมาจริงให้เงินเงินเกินมาจริง

ก็คือซื้อสร้อยคอสิบบาทอะไรอย่างนี้

น้องเขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตถ่ายภาพลงเพจหน่อย

เพื่อที่จะได้แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกค้าท่านอื่น
ทีนี้คือตอนนั้นเนี่ยก็คือจะมีลูกค้าอีกท่านหนึ่ง
คืออยู่ในเหตุการณ์เขาก็เลยได้เห็นแบบว่า
บรรยากาศแบบนี้อะไรอย่างนี้

นี่แหละฮะอย่าเพิ่งตัดสินคน
เห็นไหมครับว่าแต่งตัวมาแบบนี้นะครับ
แต่ว่ามาซื้อทองสิบบาทเงินสดไม่ต่อสักคำ
คนก็ประทับใจ นะคะ แชร์กันไปเยอะทีเดียว ฮะ
ครับ นี่ค่ะอาจากเรื่องทอง